คุณผู้ชมฮะแล้วนอกจากนี้เราจะฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกัน
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โค วิดสู้โค วิด
ไปเลยร้านวันนี้ที่เราจะนำเสนอกันนะคะ
ก็คือเป็นเมนูที่เอาไว้ทานคู่กับโจ๊กร้อน
นั่นก็คือปลาท้องโก
ของร้านปลาท่องโกที่บ้านค่ะคุณ
บอกเลยว่าเขามีไอเดียบันเจิดมาก
เขานำปลาท่องโกะมาทำเป็นแบบใหม่
ใช้ให้เป็นแบบกึ่งสำเร็จรูป
เพื่อให้ลูกค้าเอาไปทอดทานเองที่บ้าน

คุณยังได้ทานแบบสะอาดร้อนด้วยนะ

อยากจะสั่งซื้อปลาท่องโกไปทำเองที่บ้านทอดเองที่บ้าน

แพ็คละสามสิบห้าบาทสามแพ็คร้อยเท่านั้นเองจ้า
ใครอยากสั่งก็แคปหน้าจอนี้ไว้เลย

เอาล่ะแล้วใครที่จดไม่ทันอยากสั่งอาหารมาทาน

ไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
ก็สามารถเข้าไปดูกติกากันได้
อย่าลืมนะครับมาฝากร้านกับพวกเรากันนะครับคุณผู้ชม